ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะเปิดประเทศวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนนี้โอ้โหแป๊บเดียวชาวเน็ตขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีเลย อันดับหนึ่งเลยขึ้นเทรนด์ของชื่อท่านนั่นแหละชื่อประยุทธ์นั่นแหละว่า ว่า

ควรจะบริหารจัดการสิ่งที่เราเผชิญอยู่ให้ได้ซะก่อนดีไหม
เตรียมจัดอีเวนต์ใหญ่ดึงลิซ่ามาร่วมเขาดาวน์ปีใหม่ในประเทศไทย
มาดูกันหน่อยครับทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ยุทธศักดิ์สุพศรท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวนะฮะก็เตรียมที่จะร่วมมือกับเอกชน
ที่ประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นที่ภูเก็ตครับตั้งใจจะให้เป็นอีเวนต์ระดับโลก
ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ส่งเสริมให้ภูเก็ตเป็นพื้นที่นำร่องต้อนรับ
และเชื่อว่าถ้าดึงทั้งสองท่านนี้มาได้เนี่ยจะช่วยสร้างความน่าดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวมาได้

แต่ว่าประเด็นการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะฮะ
หลังจากท่านนายก แถลงการผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ออนไลน์ร้อนระอุขึ้นมาทันที
ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าเขายังกังวล
เพราะตอนนี้เราเองยังไม่สามารถบริหารจัดการปัญหาในประเทศได้เลย
และถ้าเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอีกเนี่ย
แล้วทำไมไม่เปิดโรงเรียนหรือว่าเปิดมหาวิทยาลัยก่อน

ฉีดวัคซีนให้ครบก่อนคนเขาก็โอ้โหแสดงความคิดเห็นกันมากมายเยอะแยะในโซเชียลนะครับ
ขณะที่ก็บางส่วนก็เห็นด้วยบอกว่านี่คือสิ่งเดียวที่เห็นด้วยกับความเห็นของท่านนายก
เพราะตอนนี้หลายประเทศก็ทำกันใครฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว
ซึ่งหลายประเทศก็เริ่มทำไปแล้วอันนี้ก็เป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ
ขณะที่นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่า กระทรวงเองเนี่ยเตรียมความพร้อมแล้วนะฮะส่วนสิบประเทศที่ไม่ต้องกักตัวเนี่ย
จะมีประเทศใดบ้างเดี๋ยวรอที่ประชุมสอบคอชุดเล็กหามรือกันก่อน
ในวันพฤหัสบดีนี้เบื้องต้นก็จะมีจีนสิงคโปร์เยอรมนีอังกฤษสหรัฐ
พร้อมยืนยันว่าจะเปิดนะแต่ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังและเตรียมพร้อมให้มาก
ที่สุดเพราะถ้ามันไม่ดีหรือมีสายพันธุ์ใหม่มาอีก
พร้อมจะปรับเปลี่ยนนโยบายได้ทุกเมื่อ
เพราะว่าประชาชนก็รอวัคซีนเต็มแขนกันอยู่
คือถ้าวัคซีนมันได้ครบตรงเป้าตามเป้าแล้วเนี่ย
อย่างน้อยมันก็อุ่นใจได้ประมาณเปราะหนึ่งนะ
เพราะว่ามันก็จะลดอัตราการเสียชีวิตได้
แต่ทำให้สามเดือนนาทีทองที่ว่านี้

เราต้องมากักตัวล็อกดาวน์อีกทั้งปีอันนี้ไม่เอานะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คนทำมาหากินก็คือไม่ไหวแล้วจริงนะคะ